กรณีหนุ่มชนบุรีคนหนึ่งถึงกับงงนะครับเมื่อไปพบรถจักรยานยนต์ของตัวเองที่เป็นรถของกลางในคดีความจริงแล้วต้องจอดไว้ที่โรงพักแต่กลับมีคนนำมาขี่เล่นน้ำสงคราน
เรื่องนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วนะครับว่าทำไมรถคันนี้ที่เป็นรถของกลางถึงถูกนำออกมาใช้ได้

ที่สร้างความงุนงงให้นายสงกรานนิ่มน้อยอายุสามสิบปี
เจ้าของรถจักรยานยนต์คันหนึ่ง

ของเขาซึ่งถูกตำรวจตรวจยึดไว้เมื่อครั้งนำไปแว้นเมื่อสองปีก่อน
แต่กลับมาโผล่อยู่กับหญิงสาวสองคนใช้ขี่มาเล่นน้ำสงกราน
บริเวณถนนนาเกลือจังหวัดชนบุรีเหตุเกิดเมื่อวันที่สิบแปด
เมษายนที่ผ่านมา นายสงกรานต์เล่าว่าขณะกำลังเล่นสงกรานต์
วันไหลนาเกลือสังเกตเห็นรถจักรยานยนต์คันสีแดง
คล้ายรถของตัวเองจึงเข้าไปดูใกล้ๆถึงกับงงและตกใจ
เพราะจำได้แม่นว่าเป็นรถของเขาที่เคยถูกตำรวจสภห้วยใหญ่
จับกลุ่มข้อหาขับขี่รถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัย
หรือความเดือดร้อนของผู้อื่นแต่เหตุใดรถของกลางกลับมาโผล่อยู่กับหญิงสาว
เมื่อเข้าไปถามและพูดคุยหญิงสาวกลับพูดจาไม่รู้เรื่อง
ลักษณะอาการคล้ายคนเมาอ้างแต่ว่าเป็นเด็กตำรวจ
และยังบอกหน้าตาเฉยว่าขอยืมรถก่อนก่อนให้เพื่อนขี่รถออกไป
ส่วนนายสงกรานก็ได้แต่ยืนงงเพราะไม่รู้จะทำอย่างไร
ต่อมาเวลาประมาณห้าทุ่มวันเดียวกันเพื่อนของนายสงกรานได้โทรศัพท์มาบอกว่า
เห็นรถจักรยานยนต์ของเขาอยู่แถวหาดจอมเทียน เมื่อไปดูก็พบว่าเป็นหญิงสาวคนเดิมที่นำรถออกไปใช้
และต่อมาทราบว่าคนที่ดูแลคอกรถของกลางเป็นคนให้หญิงสาวยืมรถมา ผมก็เดินเข้าไปถามว่า เอามาได้ไงผมก็แค่อยากรู้ครับเพราะผม
ว่าออกมาแบบไหนยังไง นายวิชาโคกสวัสดิ์อายุสามสิบเก้าปี
ออกไปซื้อของและได้เจอกับหญิงสาวในคลิปซึ่งเป็นแฟนเก่า
ได้ขอยืมรถไปข้างนอกแต่ไม่ได้บอกว่าไปไหน
เขาคิดว่าคงไปไม่นานจึงได้ให้กุญแจรถไป
รับว่าผิดที่นำรถของกลางออกไปใช้ซื้อกับข้าวไปธุระบ้าง
แต่ก็นำกลับมาคืนที่คอกทุกครั้งและดูแลรถอย่างดี
ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดี
ไม่เคยคิดจะเอารถของกลางมาเป็นของตัวเอง
หรือทำการดัดแปลงนำอะไหล่ไปขาย
และหากรู้ว่าสาวแฟนเก่าจะนำรถไปใช้เล่นสงกราน
คงไม่ให้เอาไปแน่นอนเพราะเมื่อวานนี้
ทันทีที่ทราบเรื่องก็ได้ตามไปเอารถกลับคืนมาทันที
สาวในคลิปก็คือ เป็นแฟนเคยเป็นแฟนกันนะครับ
แล้วเขาก็บอกเขาจะเอารถไปซื้อของ
แต่ไม่คิดว่าเขาจะเอาไปเล่นสงการ
ตัวผมเองที่ดูแลคอกดูแล
ไม่มีเจตนาที่จะเอารถไปใช้หรือว่าไปทำอะไรที่ไม่ดี
ไม่ได้มีเจตนาที่จะเอาไปครอบครองเป็นของตัวเอง
ก็เอาใช้ก็คือขี่ไปซื้อของ

ด้านพันธุ์ตำรวจโทประสิทธิ์มั่นศรี
รองผู้กำกับสอบสวนตำรวจภูทรห้วยใหญ่กล่าวว่า
เรื่องที่เกิดขึ้นถือเป็นความบกพร่องของผู้ดูแลคอกรถ
ซึ่งทางโรงพักได้เช่าที่เอกชน
เพื่อเก็บรถของกลางในคดีต่าง
และได้มีการเน้นย้ำกำชับผู้ดูแลอยู่เสมอ
ว่าให้ดูแลให้ดีห้ามนำรถไปขับขี่หรือศูนย์หาย
ซึ่งที่ผ่านมาไม่เคยมีเรื่องลักษณะดังกล่าว
กระทั่งเมื่อนายวิชามาเป็นผู้ดูแลคอกรถ

เมืองต้นได้เรียกทั้งนายวิชาและหญิงสาว

แม้จะยืนยันว่าไม่มีเจตนาที่ไม่ดี

แต่หลังจากนี้จะต้องดูข้อกฎหมาย

ก่อนดำเนินการตามกฎหมายต่อไป